ไปดูที่จังหวัดเลยกันหน่อยนะคะ
จังหวัดเลยค่ะพี่ชายประกาศตามหาน้องชายเนี่ย
ทำอาชีพปล่อยเงินกู้เก็บเงินกู้
หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้ว
สุดท้ายมีคนไปเจอค่ะ
สภาพร่างน้องนี่คือเหลือแต่กระดูก
ไม่ใช่เพราะเวลาผ่านไปนานนะคะ
โดนน้ำกรดราดทั้งตัวจนเนื้อมันยุ่ยอะค่ะ
เขาโพสต์ข้อความตามหาน้องชาย
ชื่อสรรยูสุปัญญาวัยสามสิบปี
หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
นับตั้งแต่วันที่น้องหายตัวไปก็สิบกว่าวันแล้วครับ
จนถึงบัตรนี้ยังตามตัวน้องไม่เจอเลย
ผมในนามพี่ชายของนายสรัญยูขอขอบคุณทุกหน่วยงานและเพื่อนๆพี่น้องทุกคนที่ช่วยกันตามหาก็อยากจะให้ช่วยตามหากันหน่อย
ใครที่รู้จักให้ข้อมูลเขาหน่อย

ไปแจ้งความแล้วด้วยที่สพวังสะพุงจังหวัดเลย
จนกระทั่งสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ญาติเนี่ยสงสัยว่านายสรรยูอาจจะถูกฆ่าหรือเปล่า
อาจจะถูกฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งน้ำที่อ่างเก็บน้ำในอำเภอท่าลี่
ก็ประสานกู้ภัยมาให้ลองงมดู

จนกระทั่งห้ากรกฎาคมเมื่อวานนี้
ตำรวจสภท่าลี่เนี่ยได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์อยู่ที่ป่าศักริมถนนสายบ้านเมี่ยงน้ำแคมค่ะ
พอตำรวจไปตรวจสอบดูเนี่ยเจอโครงกระดูกจริง

ใส่เสื้อสีแดงแล้วก็มีสร้อยคอ
ลักษณะศพเหมือนโดนน้ำกรดราดทั้งร่าง

เขาบอกพอเห็นเสื้อผ้าเท่านั้นแหละ

ก็เลยส่งร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลท่าลี่

บอกว่ากำลังจะไปเก็บเงินกับเจ้านายบนเขา
และตั้งแต่วันนั้นก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยเนี่ยค่ะ
เจอโครงกระดูกในสภาพนี้
เสื้อยังคาโครงร่างอยู่เลยนะคะ
วันนี้เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรลงพื้นที่นะคะ

ตอนเก้าโมงเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายน
คุณผู้ชมดูรถคันนี้นะคะ
เป็นรถกระบะสีแดงดำต้องสงสัย
รถคันนี้ขับผ่านไปทางหน้าปากซอยบ้านเช่าของนายสรรยูผู้ตาย
ตำรวจเนี่ยไล่แกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละว่า

ได้คุยกับพี่ชายนะคะนายจักราวุฒินะคะเขาก็
บอกว่าก่อนที่น้องชายจะหายตัวไปเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนพ่อโทรไปหาน้อง
น้องก็เล่าให้พ่อฟังว่าเนี่ยมาดูงานกับลูกพี่
เขาเรียกว่าลูกพี่นะมาดูงานกับลูกพี่อยู่บนเขา
ซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรที่มันผิดสังเกตไปเลย จนกระทั่ง ย้อนกลับไปดูก่อนหน้านั้นว่ามันมีอะไรผิดปกติบ้างไหม
สิบแปดมิถุนายนน้องชายทักแชทมาขอยืมเงินนะคะเติมเงินโทรศัพท์
นี่ค่ะ ขอตังค์ยี่สิบ เติม โทรศัพท์ให้หน่อยอ๋อ นี่ค่ะ
เติมตังค์ให้ผมหน่อย ขอสองวันแล้วครับเนี่ยน้องส่งมาแบบนี้
บอกยังไม่ได้กินข้าวเลยมีเงินอยู่สองบาทก็ไม่ได้มีอะไรผิดปกติอีก
ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนมีชาวบ้านไปเจอโทรศัพท์มือถือของน้องชาย
แล้วก็เอาไปให้ตำรวจตัวเขาเองก็รีบโทรเข้าเครื่องน้องชายเลย
แล้วก็แสดงตัวจนตำรวจรับแล้วใช่ไหมคะครับเขาบอกว่าผมเป็นพี่ชายของเจ้าของมือถือเครื่องนี้นะครับ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปรับโทรศัพท์มือถือของน้อง แต่ปรากฏว่าไปถึงมีคนไปรับตัดหน้าค่ะพี่อุ๋ย
แฟนสาวของผู้ตายที่ชื่ออุ้ม เป็นคนไปติดต่อรับโทรศัพท์เอง
พี่ชายเลยบอกผมติดใจนะ อุ้มดูสนอกสนใจโทรศัพท์มือถือของน้องชายผมมากเลย
เขารู้เห็นการที่น้องชายผมตายหรือเปล่ารู้เห็นการหายตัวไปของน้องชายผมหรือเปล่า
ทำไมถึงไปเอาโทรศัพท์ตัดหน้าครอบครัวล่ะทำไมไปรับแย่งครอบครัวทำไม
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเขาบอกว่าน้องชายเขากับอุ้มเนี่ย
เพิ่งจะไปเอาโฉนดที่ดินของพ่อที่ตำบลโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูไปจำนองสองแสนบาท
จำนองได้เสร็จปุ๊บ เก็บเงินไปหมดเลยไม่แบ่งเงินให้พ่อด้วยซ้ำ
ทั้งที่เป็นโฉนดที่ดินของพ่อ แถมที่ผ่านมามันเคยมีเหตุการณ์ที่ลูกติดของนางสาวอุ้มเนี่ย
พาพวกมากระทืบน้องชายเขาแล้วก็ขู่ฆ่าไม่ให้ไปยุ่งกับแม่เขาอีก
ซึ่งนางสาวอุ้มเนี่ย อดีตสามีเขาทำงานป่าไม้อยู่ในอำเภอวังสะพุง
พอมันมีเหตุการณ์ที่ลูกติดนางสาวอุ้มมารุมกระทืบน้องชายเขาเขาก็เลยไม่แน่ใจแล้วว่า
อ๊ะตกลงอุ้มนี่เลิกกับสามีแล้วหรือยังหรือยังไงหรือยังคบสองคนหรือแบบไหน
เขาก็เลยสงสัยอันนี้เป็นความคิดเห็นของพี่ชายผู้ตายนะคะ
ส่วนประเด็นที่น้องชายทำงานในวงการปล่อยเงินกู้เก็บเงินกู้เนี่ยมันอันตราย
เขาบอกเขาก็เตือนน้องแล้วแต่น้องบอกรายได้มันดี
และนี่ก็เพิ่งมารู้อีกเหมือนกัน ว่านอกจากประเด็นเรื่องของอุ้ม
และอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสงสัยที่น้องเขาจะถูกฆ่าเนี่ย
เพิ่งรู้ว่าไปโกงเงินมา เพราะติดเล่นพนันออนไลน์ค่ะ
ไปทาง เมียเขาแล้วก็ลูกชายเขามากกว่าครับ เราทำไมถึงให้น้ำหนักไปทางนั้นมากกว่านายจ้าง
เพราะว่าตอนที่ก่อนจะเกิดเรื่องครับคือผมไปสอบถามที่หอพักเขา
เขาบอกว่ามีเรื่องทะเลาะกันเป็นประจำและครั้งล่าสุด คือผู้หญิงคนนี้ขับรถจะชนน้องชายผม
พี่ชายผู้ตายก็นิมนต์พระสงฆ์วัดพระธาตุอุโมงไปเชิญดวงวิญญาณน้องชายนะคะ
ก็มีการจุดทูบหนึ่งดอกถวายของขาวหวานหมักพลู
แล้วก็ตักดินจุดที่พบศพใส่ถุง
ให้ญาติญาติเรียกดวงวิญญาณของผู้ตายกลับบ้าน
ที่จังหวัดหนองบัวลำพูที่บ้านเกิดนะคะ
ทีนี้จากปมที่พี่ชายเขาตั้งข้อสังเกตไว้เนี่ย
เราก็เลยไป คุยกับ คนที่ผู้ ตาย เรียกว่า ลูกพี่ สาเหตุที่น้องมาน้องชายผม ตายยังไง คือ
เขาบอกว่า ยี่สิบมิถุนายนเนี่ยช่วงค่ำเขายังเจอนายสรรยูอยู่เลย
ที่หน้าบ้านเช่าก็นั่งดื่มกันนิดหน่อย
เช้ายี่สิบเอ็ดมิถุนายนเนี่ยเจ้าของบ้านเช่าบอกว่านายสรรยูออกไปข้างนอกแล้ว
ซึ่งจริงวันนั้นไม่ได้มีงานที่ต้องออกไปตามลูกค้าข้างนอก
เพราะปกติจะโทรตามทวงถามยอดโอนเงินจากลูกค้ามากกว่า
แล้วหลังจากวันนั้นเนี่ยสรรยูก็หายไปเลย
ตอนแรกเขายังคิดอยู่เลยว่าสรรยูตั้งใจหนีงานหรือเปล่า
แล้วก็หายหน้าหายตาหนีไปเลย
พอไปตรวจสอบกันในกลุ่มก็ไม่มีใครเจอ
แต่เขาสงสัยกันว่าสรรยูอาจจะเปิดบัญชีผี
บัญชีผีที่ว่าก็คือปกติเวลาเก็บเงินกู้เนี่ย
ไปตามเก็บมาแล้วก็ต้องเอาเงินให้นายถูกไหมคะ
แต่เปิดบัญชีผีที่นี่คือเก็บเองใช้เอง

เขาก็ตั้งข้อสังเกตกันแบบนี้
มีตัวตนจริงแต่ลูกค้าไม่ได้ใช้ตังค์ ผมก็คือเอาก็คือคง ก็เลยสงสัยว่าเป็นยูทำอย่างนี้หรอ ยูมันทำไม่เลยพี่เพราะว่าติดต่อน้องไม่ได้ตอนนี้ไม่รู้ว่าน้องตายนะ
คือตรวจตอนนี้ลูกค้าผมโทรหาลูกค้า

ก็คือว่าลูกค้าคือไม่ได้ใช้ตังค์เลย
เราได้คลิปเสียงมานะคะ
มีคนคุยกันสองคน
ซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นเจ้าของเงิน
กับเจ้าของรถต้องสงสัยกระบะสีดำแดง
ขับผ่านไปทางบ้านเช่าของผู้ตายค่ะ

เพราะเช็คจากลูกค้าไม่มีตัวตน
แล้วสรรยูก็ตั้งใจสลับตัวเลขในเบอร์โทรลูกค้า
เพื่อให้เจ้าของเงินติดต่อลูกค้าไม่ได้ด้วย

สรรยูเปิดบัญชีผีเนี่ยเขาบอกว่า
เขามีพยานหลักฐานยืนยันว่าเขาอยู่ที่วัด

กำลังอยู่เขามากับลูกพี่ว่างั้น
ก็เลยถามว่าลูกพี่ไหน
เพราะว่าเพราะพี่ก็บวชอยู่ไง
เพราะพี่เพิ่งเพิ่งศึกตอนที่ว่ารู้ข่าวว่า

ว่าตกลงมีการเปิดบัญชีผีจริง
แต่อีกคนนึงบอกเขายืนยันว่าเขาบวชอยู่

แฟนของผู้ตายที่ก็ถูกพี่ชายสงสัยเหมือนกัน

พี่ชายจะสงสัยเพราะเรื่องโทรศัพท์มือถือ
ก็แล้วแต่จะคิดห้ามความคิดใครไม่ได้
แต่เธอให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดทุกอย่างแล้ว
ส่วนเรื่องเอาที่ดินของพ่อไปจำนองเนี่ย

แล้วก็ประเด็นเรื่องที่ว่าสรรยูไปโกงเงินในจ้าง

ผู้ตายมาบอกว่าหักเงินมาใช้เอง
แต่เธอก็ไม่ได้รู้จำนวนยอดว่ามันคือกี่บาท

เธอก็เลยคิดว่าถ้าสรรยูจะถูกฆ่าก็น่าจะมาจากประเด็นเรื่องของเงินกู้ที่หักมาใช้เอง

บอกพี่เลยบอกว่ารู้แล้วเขารู้แล้วเขาต้องจัดการผมแน่นอน

เขาก็มองพี่ไงเพราะว่าพี่ชายเขาจุดประเด็น
เขาบอกคล้ายว่าพี่เป็นเชิงชู้สาวใช่ไหมพี่ก็เลยว่าพี่ก็

นายสรรยูเนี่ยก็เคยเป็นลูกน้องเก่าของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าสาย
แล้วก็ ลูกพี่ที่ที่นายสรรยูเรียกที่เราได้สัมภาษณ์ไปเมื่อก่อนหน้านี้ก็เป็นรุ่นพี่ร่วมสายที่ทำงานด้วยกันล่าสุด
ส่วนในจอเมื่อกี้ที่ได้ยินคลิปเสียงอะค่ะนั่นคือเจ้าของเงินแล้วก็เป็นเจ้าของรถกระบะต้องสงสัยด้วย
ตอนนี้ตำรวจยังคงแกะรอยไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอยู่นะคะเพื่อจะหาเบาะแสของบุคคลกลุ่มนี้
สอดคล้องเชื่อมโยงเกี่ยวข้องอะไรกับปมก่อเหตุไหมแล้วก็ยังคงพุ่งปมไปที่เรื่องความขัดแย้งเงินกู้
แล้วก็ตรวจสอบขยายผลจากกล้องวงจรปิดก่อนถึงจะสามารถสรุปหรือว่าหาสาเหตุได้นะคะ